นั่งรถมาเนี่ยเจ็ดร้อยกิโลเมตร

อยู่ไหนนะเขาอยู่ไหนนะ

สรุปเจอคำรวงไงอึดเกินไป

ต้องถึงขนาดเดินทางไปที่บ้านดุงอุดรธานีนะครับ

ซึ่งเป็นชาวกะเหลี่ยงเนี่ยนะครับ
ซึ่งอยู่บ้านค้างพิบาลจังหวัดตาก

เดินทางมาหาแฟนหนุ่มชาวอุดรธานี

หลังพบรักกับเบาอุดรคนนี้

ก็มีการพูดคุยสารความรักกับหนุ่มอุดรมาหลายเดือน
แต่หลังจากที่มาอยู่ได้สามอาทิตย์สุดท้ายไม่ขออยู่ด้วยแล้ว
เพราะอ้างว่าหนุ่มอุดรชอบโกหกบอกมีบ้านมีรถ

ไม่เห็นเหมือนอย่างที่คิดเลย
ก็ไปสอบถามพลอย
พลอยเนี่ยเป็นชาวกะเหลี่ยงเขาเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยนะ
นั่งรถทัวร์มาจากแม่สอดนั่น
แม่สอดจากเหนือมาอีสาน เออเวียนอยู่นะเวียนอยู่นะ
เพื่อมาหาในมหาพันธุ์พันธุ์เนี่ยอายุยี่สิบสามปีเอ้าหนูแล้วหนูไปรู้จักกับเขากันได้ยังไง
ติ๊กต๊อก คุยกันติ๊กต๊อก นะก็สารความสัมพันธ์จนเรียกว่าเป็นแฟนกันแหละ
โอ้ คุยกันจนเป็นแฟน เออเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้จริง ยังไม่ต้องเจอกันก็เป็นแฟนได้
ใช่ ตนเนี่ยจริงจังมากคิดว่าจะมีเบ่าอีสานเป็นแฟนแล้วตอนนั้น มันกิ๊บเก๋หัวใจอยู่เนาะ
เขาก็อยากให้หนูมาเขาก็อย่างดีนะเขาจ่ายค่ารถตัวให้หนูเก้าร้อยบาทอ่าขากลับเขาจ่ายให้ด้วยไหมตัวเที่ยวเดียว
นั่งมาจากแม่สอดถึงอุดรจากนั้นเขาก็มารับนะให้มาอยู่ที่หนองคายด้วยกันเพราะเขาทำงานที่นั่นเป็นทหารเกณฑ์
อยู่นะมาถึงปั๊บเจอเขานอนอยู่กับผู้หญิงสองคน แม่หรือเปล่า ตอนแรกก็ตกใจ
แต่หนูก็รับรับได้นะ ไม่ว่าอะไร รับได้เหรอ เอาเหรอ อ่า อันนั้นยังตอนแรกตอนแรก
แล้วยังไงต่อแล้วยังไง ไม่นานก็พาหนูมาบ้านที่บ้านดุงก็คือจากหนองคาย
มาที่บ้านดุงที่อุดรตอนแรกที่คุยกันเขาบอกว่าแม่เขานี่มีบ้านมีรถสุดท้ายเขาโกหก
เขาไม่มีอะไรเลยบ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มีตนไม่ได้ว่านะที่เขาจนหรือไม่จน
แต่เขาชอบโกหกอยู่กันมาสามอาทิตย์บางครั้งเนี่ยเขาหึงหวงหนูเกินไป
อยู่กันมาสามอาทิตย์ ไม่ให้หนูออกไปไหนให้อยู่แต่บ้านอยู่แต่ในห้อง
แล้วเขาก็จะมีเพศสัมพันธ์แบบอึดมาก เอา ก่อนแม่เหตุอะไรอะไรคือเหตุผลหลัก
เพศสัมพันธ์แบบอึดมากเป็นชั่วโมงแหมโดมฟังเอาไว้เนี่ยผู้หญิงเขาไม่ไหว
เขามีเพศสัมพันธ์อึดและทนมาก ชั่วโมงต่อชั่วโมงเลย
หนูไม่ไหวจริง นางว่าอย่างนั้น ด้วยความที่ความรักนั่นแหละ
ที่อยากจะให้มีคนอีสานเป็นแฟนก็เลยมาถ้ามองว่าหนูใจง่ายก็ใจง่ายแหละ
ตอนนี้ไม่ครบแล้วค่ะหนูกลับแล้วค่ะหนูไม่เอาแล้วค่ะ น้ำไม่เสียง กลับบ้านเลย
มาเที่ยวมาหาแฟนรู้แล้วรู้จักกันได้ยังไง
ว่าไม่รู้จักกันใน TikTok นี่แหละ นานหรือยังครับ
ก็ไม่ค่อยนานก็ทีแรกเขาก็ให้หนูมาหา
หนูก็เลยแบบว่าเออทีแรกแบบคุยกันก็แบบว่าจริงจังเนอะ
แล้วแบบเขาขึ้นสถานะให้หนูอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วหนูก็เชื่อใจเขา
แล้วเขาบอกว่าเขาให้หนูมาหาแล้วแบบเขาบอกว่าเขามีบ้านมีอะไรมีหมดนะ
แล้วสุดท้ายเขาก็โกหกหนูว่าเขาไม่มีอะไรเลย
แม้แต่บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มีแบบทำไมต้องโกหกหนูเนาะ
ก็บอกมาว่าเออถ้าไม่มีหนูก็รับได้หนูก็แบบไม่ได้ซีเรียสอะไร
จนหรือไม่จนหนูก็รับได้แล้วหนูมารู้ทีหลังเขาแบบหนูไปถามแม่เลี้ยงเขา
เขาก็บอกว่าเขาไม่มีอะไรเลย อืม อืม
นั่นแหละจบกันกลับบ้านดีกว่า สดกว่าไทย